ไปซื้อเรื่องเรื่องเรื่องเออฮอขนส่ง
คนเสงเออแล้วก็คอเกี่ยวกับในเรื่องฮออะไร ดับไฟป่า ฮอดับไฟป่า ฮอดับไฟป่าก็แล้ว
เป็นเรื่องของที่เอาไว้ช่วยประชาชนน่ะนะ

ไม่ได้ไปเอาไม่ได้ใช้อาวุธ

รถถังไม่มี ไม่มีไม่บอกว่าไม่มีก็ไม่มี
ไม่มี เห็นบอกว่าทบตั้งกรรมการพิจารณาซื้อรถถังมาทดแทนเนี่ยได้ทั้งจีนซื้อจีนไปแล้วด้วย ได้ มีการอะไร แล้วแล้วมีความแล้วความต้องการที่เหลือก็คือจะซื้อทั้งจีนแล้วก็รัสเซียก็ได้ใช่ไหม เขาซื้อ จีนไปก่อนแล้วมั้งซื้อไป ก่อนแล้ว
ก็แล้วแต่แล้วแต่ทางก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของของทางให้ให้หน่วยนะ
ให้ให้กองทัพบกเขาเป็นคนหน่วยใช้อะเป็นคนดำเนินการ
แล้วก็ตามแผนงานของกองทัพบกเขาเพราะเราไม่ได้ไปก้าวไก่เขานะ
เขาก็ส่งมาตามแผนงานแล้วเราก็ว่าไปเราส่งให้รัฐบาลทราบว่า
ห่วงระยะเวลา ห้า ปี สิบ ปีข้างหน้าเป็นยังไงยังไงนะครับ
ก็เป็นยุทธศาสตร์ แล้วก็ในเรื่องของการ พัฒนากองทัพ

ก็แล้วแต่ต้องไปถามผู้บัญชาการบกนะนะครับ
ก็คงจะเกี่ยวข้องกับราคาขีดความสามารถอะไรต่างนะ
เขาก็ซื้อไปเรียบร้อยแล้วนี่ซื้อไปก่อนแล้วนะครับซื้อไปแล้วแต่เขา
มันทุกอย่างมันต้องผ่านกรมยผ่านการทดสอบ
แล้วก็จะต้องมีส่งคนไปดูนะส่งเจ้าหน้าที่หน่วยงานเนี่ยไปดู
เราไปใช้ไปดูแล้วไปดำเนินการไปขับไปอะไรต่างๆไป
ไปดูสมรรถภาพทั้งหมดนะครับ ถึงจะเอากลับมาเข้า
แล้วก็ ผู้บัญชาการทหารบกจะได้รับทราบดำเนินการอีกทีหนึ่งนะ
เพราะฉะนั้นด้านการส่งบำรุงเนี่ยเขาจะต้องทำตามมาด้วยครับ
นะต้องมีด้วยไม่ใช่ไม่มีไม่ได้